เดี๋ยวให้ไปดูภาพนี้ค่ะหลายคนเห็นภาพแล้วโอ้โห
แล้วก็ไปออกลูกแถวบ่อเกลอะค่ะก็คือบ่อซ่วมเก่า
ครับแม่สุนัขไปคาบลูกออกมาตัวหนึ่ง

แล้วคนงานแถวนั้นไปช่วยคือปั๊มหัวใจลูกสุนัขนะ

ช่วยดู

ดี อืม โอ้ย

นี่ค่ะคนงานก่อสร้างห้าคน

นำลูกสุนัขขึ้นมาจากรังที่น้ำท่วมอะค่ะ
คือตอนแรกมันหมดสติมันไม่หายใจแล้วนะ

ปั๊มอยู่แบบนี้สิบนาทีค่ะ
ไม่ใช่แค่แป๊บอะนี่ก็ฟื้นขึ้นมาได้
ทุกคนก็ดีใจแล้วตัวเล็กน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยค่ะ
คือคนที่ไปช่วยบอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอก

จริงก็ทำเท่าที่ทำได้
แต่ตัวมันเล็กไงใช่ไหมอ่าก็เนี่ย
ก็กดมือลงไปก็พยายามช่วยกระตุ้นมัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามมิถุนายนค่ะ
ใกล้กับวัดตันตราพิรมนะคะที่ตำบลทัพเที่ยง

คือก่อนที่จะมาเจอลูกสุนัขเหล่านี้
คนงานทั้งห้าคนเขาก่อสร้างบ้าน

ทำรังอยู่แถวบ่อเกลอะเป็นบ่อซ่วมเก่า
ใกล้กับจุดที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่

คาบลูกสุนัขเป็นตัวเมียนะออกมาตัวหนึ่ง
แล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาเอาไว้ที่ปากบ่อ

แล้วเขาก็เห็นว่าน้ำทะลักไปท่วมในบ่อ
เป็นโพรงลึกประมาณสักหกสิบเซนติเมตร
แล้วคนงานเขาเห็นว่ามีลูกสุนัขสองตัวจมน้ำนิ่งเลยอยู่ในน้ำ

สร้างความอบอุ่นเอาผ้ามาเช็ดตัวให้แห้ง

ได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ตัวเล็กแบบนี้นะคะสองชีวิตนะคะ
นายสมใจสุดฉิมอายุสี่สิบหกปีบอกว่า

ไม่รู้หรอกว่าปั๊มหัวใจลูกสุนัขต้องทำยังไง
สัญชาติยานก็คือต้องให้มันรอดให้ได้
ภูมิใจมากเป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยชีวิตสัตว์

ก็มีความรู้สึกมีความนึกคิดเหมือนกัน

รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจนะคุณเนาะ ชีวิตหนึ่ง

ต้องคิดว่า มันมีชีวิตเหมือนกัน เราต้องช่วย
นี่นะคะด้านนายสมบูรณ์เพชรหนูอายุสี่สิบ
ก็เล่าให้ฟังว่า กำลังเทปูนอยู่นะคะ

แล้วนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะจำได้ว่ามีหมาไปออกลูกอยู่ตรงนั้น
ก็เลยไปดูแล้วเห็นว่าน้ำท่วมแล้ว

แล้วเห็นว่าโอ้โหน้ำเข้าเต็มบ่อเลย
แม่สุนัขวิ่งคาบลูกออกมาตัวหนึ่งก่อน
อีกสองตัวจมอยู่ในบ่อก็เลยเข้าไปดู
เห็นว่าทั้งสองตัวนั้นไม่ได้สติแล้วเลยรีบหยิบขึ้นมาแล้วก็ช่วยชีวิตนะคะ
นายสมบูรณ์บอกว่าโอ้โหในใจตอนแรกนะคิดว่ามันตายแล้วแน่
นิ่งเลยจมน้ำนิ่งเลยรอดมาได้แบบนี้ถือว่าปฏิหารจริง

เรื่องของการตั้งชื่อค่ะ ดูพี่เขาตั้งชื่อนะที่ช่วยมามีสองตัว ทำไมครับ
ตัวเมียกับตัวผู้ ตัวเมียชื่อว่าหน่วยซิล อ๋อเหรอ หน่วยซิลเลยเหรอ
หน่วยซิลอยากให้เข้มแข็งแข็งแรงไง ส่วนตัวผู้ชื่อว่าโควิด
โควิดเหรอ อ๋อเอาให้เข้าสถานการณ์ อืม ครับ ทันกับสถานการณ์ ใช่ นี่นะคะก็ คลิปนี้แชร์อยู่ในโซเชียลค่ะ
คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะก็แน่นอนชื่นชมพี่ทั้งห้าคน
แล้วก็อนุโมทนาบุญที่ช่วยชีวิตสัตว์ให้รอดชีวิตได้นะคะแล้วก็น่ารักมากดู
หน่วยซิลโควิด แม่ฆ่าไปแล้ว ใช่ ตั้งชื่อได้แบบ
ตอนนี้ก็คงนอนดูดนมแม่อยู่แล้วสบายแล้วนะ